รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
กึยกึย
พี่ดีเจครับ พอใกล้ถึงบ้านผู้โดยสาร
กลิ่นเหม็นเน่า ก็เริ่มรุนแรงขึ้น จนผมแทบทนไม่ไหวเลยครับ

เออน้อง พี่ถามน้องจริงๆเหอะ ตลอดทางเนี่ย น้องไม่เหม็นกลิ่นเน่าเลยเหรอ?

โห เป็นพันเลยเหรอ
เฮ้ยน้อง น้อง น้อง เดี๋ยวรอตังทอนก่อนน้อง
พอผมรีบตามลงไป พี่เชื่อไหม ว่าผมเห็นอะไร
น้องครับน้อง น้องอยู่ในสายหรือเปล่าครับ
น้อง น้องเห็นอะไรครับน้อง

ผมเห็นแต่ป่าครับ บ้านคนไม่มีสักหลังเลยครับ
แล้ว แล้วผู้หญิงที่มากับน้องไปไหนแล้วครับ

สำหรับเรื่องหลอนเรื่องสุดท้ายสำหรับ

เฮ้ย คนดีศรีสยามอย่างกูอะ

ไหนกูขอฟังความคิดจากคนดีๆหน่อยดิ

กับพวกเรา

เว้ยยกให้เป็นบ้านผีหลอนอันดับหนึ่งเลย
นี่เราจะมาบุกที่นี่จริงๆเหรอวะ
เนี้ยหลอนสุด แล้วนี่ประวัติมันเป็นยังไงวะ แล้วทำไมถึงต้องมาชื่อบ้านผีคลั่งวะ
เอาแบบย่อๆนะ อืม แบบย่อๆใช่ไหม
คือเมื่อสองสามปีที่แล้วนะเว้ยบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้านที่
กูไม่ได้ให้ย่อเล่ากูให้เล่าย่อๆ
กูตลกกบเกลื่อนไงกลัวพวกมึงกลัวกัน
คืองี้เว้ย บ้านผีคลั่งหลังนี้นะเว้ย
เมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวเล็ก
วัยกำลังน่ารักเลย วิ่งหลงกับแม่เข้ามาเล่นในบ้านร้างหลังนี้
เสร็จแล้วเนี่ย แม่เด็กก็มาตามหา

โบ อยู่ไหนลูกโบ

ลูก ลูกแม่อยู่ไหน

เขาเล่ากันมานะเว้ยว่าบ้านหลังนี้เนี่ย

แม่เด็กเนี่ยมาตามหาวันแล้ววันเล่า

มาตามหาทั้งวันทั้งคืน

แม่เด็กอะ ก็ตรอมใจตายที่บ้านหลังนี้แหละ

เฮ้ย

ใครที่เข้ามาลองดีที่บ้านผีคลั่ง
จะต้องเจอกับผีราตรีทุกคน

อีก

หนูเป็นคนแถวนี้ หนูรู้จักที่นี่ดีค่ะ

พวกพี่หมายความว่าพวกพี่อยากจะรู้จักประวัติของบ้านหลังนี้ให้มากกว่านี้

แล้วน้องชมพูเคยมาพิสูจน์ผีที่นี่หรือเปล่าครับ
หนูอะเกือบเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่

ตอนนี้นะคะ ชมพูอยู่ที่บ้านผีคลั่งคนเดียวค่ะ
เราจะพาทุกคนมาพิสูจน์นะคะว่า ลาตรี ผีแม่ลูกอ่อนเนี่ย มีตัวตนจริงหรือเปล่า
มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ค่ะ

แต่ว่าเราเราเราเราจะไปดูพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปค่ะ
ลูกฉันอยู่ไหน เอาลูกฉันคืนมา
กูว่างานเนี่ยเรายังมีโอกาสเปลี่ยนใจนะเว้ย
มึงลองไปถามน้องเขาดิ ว่าคืนนั้นอะ

ยตกใจหมดเลยอะน่ากลัวน่ากลัวปลอบเขาหน่อยสิ
สองร้อย นิดนึงไม่ได้ไง
แต่ถ้าพวกพี่คิดจะลองดีที่นี่จริงๆเนี่ย

หนูอะเคยเกือบตายมาแล้ว
หนูไม่อยากให้ใครเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่อะค่ะ
เกือบตายแล้วเหรอวะ

เออ กูก็บายด้วยนะ
เฮ้ย มาถึงขั้นนี้แล้วบายไม่ได้นะเว้ย

ถ้าเกิดว่าเพจผีของเราโด่งดังขึ้นมานะเว้ย
ก็จะมีแต่แฟนเพจเป็นหมื่นๆแสนๆ

สาวขาวขาวอึมอึม
สาวสาวขาวขาวอึมอึม
สาว ขาวขาวอึมอึม
สาวขาวขาวอึมอึม
สาวขาวขาวๆอึ้งอึ้ง

ได้ พวกมึงเตรียมตัวให้พร้อม

เมื่อเรานมา
ก็ถ่ายพวกมึง

หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ผมจะไม่เจอผีอีกแล้วใช่ไหมครับพ่อปู่
โอ้ยไม่ต้องกลัว ปู่ ทำพิธีให้เรียบร้อยแล้ว ไปทำมาหากินได้แล้วไป
ครับพ่อปู่ แล้วค่าทำพิธีเท่าไหร่ครับพ่อปู่
โอ้ยแล้วแต่ศรัทธาจะลูก
ทำบุญไว้เยอะลูก ผีมันจะได้ไม่มารบกวนมาเยี่ยมเยียนอีก
อ๋อครับ

เป็นคนอยู่ในศีลในธรรมนะลูก

แล้วผีจะไม่มาก้ำกายอีกเลย

เออปล่อยข้า ปล่อยข้า หลีกไป เอ ย เอ ออย่ามา ยุ่งกับ ข้า อย่ามา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พ่อพ่อพ่อพ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อไม่ได้

คือไอ้ดำ พ่อของเอ็ง พ่อ พ่อยังไม่ไปผุดไปเกิด

ข้ายังไม่ยอมไปผุดไปเกิด
เพราะว่าเองมันต้องชดใช้ก่อนเว้ย

ยเอ็งจำไม่ได้หรือไง
ว่าก่อนหน้านี้เอ็งเคยติดหนี้ข้าห้าพัน นี่พ่อพ่อ

คือคือเรื่องของครอบครัวพ่อเนี่ยฉันไม่ยุ่งอยู่แล้ว
ก็มึงช่วยกับกูนี่ไง
มึงหลอกพ่อเหรอโอ้ย หนูขอ
โทษ คือหนูอะหนูช็อตอะหนูไม่มีตังค์หนูช็อตจริงๆ
ลูกอย่างมึงเนี่ยไม่เคยทำอะไรให้กูภาคภูมิใจเลย
กูเสียกำลังใจที่เลี้ยงมึงมา
ทุย พ่อ พ่อ
พ่อ หนู หนูชอบจ

อืมอย่าคิดมากนะป๋อง

อืมไม่ต้องมาปลอบใจข้าหรอก
ข้าไม่เอาไหนแหมไม่ต้องมาพูดเอาใจฟอย
อืม ใช่ นอกจากจะไม่เอาไหนแล้วเนี่ย ยังไม่เอาถ่านอีกด้วย
เอาหนักไม่เอาเบาไม่สู้โตแต่ตัวหลีหญิงไปวัน
วันเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่องอมืองอเท้า เสียชาติเกิด

แต่ปอยก็รักกระป๋องสุดหัวใจนะครับ
พลอยเชื่อสุดหัวใจว่าป๋องเนี่ยต้องมีดีไม่แพ้ใคร
อาป๋องลองนึกดูดีๆสิ นอกจากอาป๋องจะเก่งเรื่องหลีผู้หญิงแล้วเนี่ย
อาป๋องยังเก่งเรื่องอะไรอีก
คิดเรื่องอะไรอยู่วะ

ข้าเคยเป็นดีเจมาก่อน
เคยเป็นดีเจ โอ้โห คูลสุดๆเลยอะป๋อง
เอ้าเคยเป็น แล้วทำไมเลิกอะ
คือข้าเนี่ยนะไปจีบเมียเจ้าของคลื่นเขาเขาก็เลยไล่ข้าออกมา

เดี๋ยวก่อนนะอาป๋อง อาป๋องบอกว่าอาป๋องเคยเป็นดีเจ

ไม่ได้เป็นแล้วสิแต่มันเป็นความฝันของข้าเลยนะเว้ย
แล้ว อาป๋องอยากกลับมาเป็นดีเจอีกสักครั้งไหม
เฮ้ย ไอ้ฟอย นี่มาหลอกอานะเว้ย อยากสิวะ
ถ้าเกิดฟลอยทำให้อาป๋องเป็นดีเจได้
แล้ววันหนึ่งอาป๋องมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาแล้วก็
ปู่ดมจะต้องภูมิใจในตัวอาป๋อง

ย ดีที่ผม

หล่อล่าผีหลอนออนไลน์
โอ้โหเจ๋งไวบอสสุดยอดเลยอะ
พวกมึงนะ เตรียมกดไลค์กดแชร์ได้เลย

คืนนี้สี่ทุ่มพวกเราจะไปบุกบ้านผีคลั่ง
เตรียมกดไลค์กดแชร์รอดูได้เลยนะครับ
แล้วเราจะหลอนไปพร้อม
เฮ้ยพิมพ์เสร็จแล้วเหรอโหพิมพ์เร็วจังวะ

อ้าวอะไรเออโถเอ้ยไหนบอกอยากเป็นดีเจไง

บอกเลยนะว่าคืนนี้รับรองว่าตื่นเต้น

ไม่อยากจะบอกเลยว่าคืนนี้เนี่ยใครพลาดนะ

คืนนี้บอกเลยว่ายาวไปยาวไป

เฮ้ย นี่ คืนนี้นะเว้ย
ที่ร้านแซบอินดี้หญิงเพียบ
กูไม่ว่างกูยุ่งอยู่นี่กูทำงานอยู่

โอ้โฮ

เอานะ คิดซะว่าทำเพื่อ เอฟ ซี สาวๆของเราไง

โอ้ย ฮัลโหลทำไม เงียบๆอยู่
อ่ามึงนี่คนไทยหรือเปล่าเนี่ย คนไทยไปมาลาไหว้ดิวะ ไม่มีมารยาทเลยมึงเนี่ย

นี่ถ้าเกิดมึงไปขอของขลังปู่โดมมาเนี่ย แล้วผีไหนจะออกมาให้มึงเห็น ฮะ แล้วรายการจะสนุกไปได้ยังไง

ของอุ่นใจก็ไม่มี ของขลังอะไรก็ไม่มี
พระก็ไม่มีด้วย พวกมึงอยู่ล่าผีไปเลย กูกลับแล้ว ไอ้ยูกลับไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย

เรากลับมาทำไมครับ ตอนแรกก็ไม่อยากกลับมาหรอกค่ะแต่ว่า
ชมพูทำสร้อยตกไว้ที่เนี่ย
ค่ะ ถ้าไม่รักก็ไม่กลับมาเอาหรอก อืมไม่รักก็ไม่กลับมาเอาหรอก ดีเลย
จ้ะน้องชมพูถ้างั้นนะน้องชมพูเนี่ยอยู่ล่าผีกับพวกพี่นะเพราะว่ามันมีเพื่อน

ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านผีเข้าเป็นไงบ้าง

เอาอย่างนี้นะบอสนะ บอสกับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะ
เดี๋ยวเดินสำรวจให้ทั่วเลยนะ ดูซิว่าบ้านผีคลั่งเนี่ยมันจะน่ากลัวยังไงนะ
แล้วก็ไลฟ์สดเข้ามานะ เอาให้เห็นทุกซอกทุกมุมของบ้านเลยนะ

ดีมาก บอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าเดี๋ยวสักครู่นะฮะน้อง

เราจะมาดูกันนะว่าไอ้บ้านผีคลั่งเนี่ยนะฮะ
มันจะคลั่งสมดังคำล่ำลือหรือเปล่าแม่

ตอนนี้พวกเราเข้ามาในห้องโถงนะครับ

ยิ่งเข้ามาลึกมากเท่าไหร่อะ
ผมรู้สึกแบบว่ามัน เศ
เศร้ามันหดหู่ยังไงไม่รู้ครับอา

หรือว่าพวกเราอาจจะสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้าของของราตรีเขาอะ
คุณพวกมึง
มุ่ง

เฮ้ย
แน่ใจหรือเปล่าอาจจะหูฝาดก็ได้

ไอ้เดินไปเดินมาเนี่ยมันธรรมดาไปนะเว้ย
หาภารกิจอะไรให้ทำหน่อย

อาอยากให้ทั้งสามคนนะฮะ นั่งลง แล้วก็ทำสมาธิ
แล้วก็ร้องเพลงกล่อมเด็กให้ราตรีเขาฟัง ร้องเพลงเรียกผีเนี่ยนะ
ลงร้องไปเถอะถือว่า เรียกเรตติ้งไง
สาวๆมึงจำไม่ได้หรอ

ก็คิดสิ

ยังเก้ออีกอ่ะ

โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ
มางอ กอดคอโยกเยก โยกเยกเอ้ย นา
ท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ
กอดคอโย
มันตีไปแล้ว เฮ้ย ไอ้ทอง เออเอาไงดีวะ
ลูกกูอยู่ไหน กูก็กู

คาถาที่ปู่มึงสอนน่ะ

เอาไงดีวะ

ไปเร็วไอ้บอสไปเร็วไปเร็วเว้ย

ยวก โอ้ย

ไอ้ยวก

เฮ้ย ศพใคร
วะ ไอ้ยวก ไอ้ยวก ไอ้ยวก
หยุดนะราตรี ลูกคุณอยู่นี่
ไง มาเอาไปสิ ปอ ปอ ลูก
แม่ โบ แล้วตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง

แต่ว่าถ้าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมผู้ฟังท่าน

เลยฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ เออนี่ไง อะไรวะเนี่ย พี่ป๋องครับ ผม
เคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
ที่นั่นไม่ได้มีผีตัวเดียวนะครับ และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง

ถ้าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะฮะ

ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ เออนี่ไง
พี่ป๋องครับ ผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว อื
ที่นั่นไม่ได้มีผีตัวเดียวนะครับ
อุ้ยหยา ไอ้บอสไอ้หยวก
มึงว่า ชุดศพมันคล้ายๆกับ
อืม
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว

พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
ชม
พู น้องชมพูจ๊ะ เจอสร้อยหรือยังอะ ยัง
เลยค่ะ ใช่เส้นนี้หรือเปล่า ลูกที่ไหน
ลูกฉันไปที่ไหน เอาลูกฉันคืนมา
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว
พี่ป๋องครับผมเคยไปที่บ้านผีคลั่งมาแล้ว

ตีฆ่าหนูเหรอครับ เปล่าค่ะ ราตรีไม่ได้ฆ่าหนู หนู
เป็นโรคหัวใจค่ะ ทุกคนพยายามห้ามไม่ให้หนูมาที่นี่ แต่หนูไม่เชื่อ นี่หนูตายแล้วจริงๆเหรอคะ น้องชมพู
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวพวกพี่นี่จะหาทาง
ติดต่อพ่อแม่ให้นะ เออใช่ใช่พ่อ
ติดต่อพ่อแม่น้องได้เนี่ยจะให้เขาทำพิ
ธีส่งดวงวิญญาณหนูจะได้ไปสู่สุคตินะหนูจะได้
ไม่ต้องวนเวียนอยู่ที่นี่อีกไง เนาะ เอ่อพวกพี่สัญญาจ้ะ ขอ
คุณมากนะคะ นี่ไม่ใช่ลูกกู พวกมึง
เอาลูกกูไป พวกมึงต้องตา
ช่วยด้วยช่วยด้วย พ่อพ่อพ่อช่วยด้วยพ่อ
คือคือคือคือคือคือช่วยอะไรวะ

ไอ้ฟอยอะมันไปล่าผีแต่ตอนนี้มันถูก

เฮ้ยพวกมึงไปช่วยมันก่อน ไปไปไปพ่อไปไปพ่อ ไปพ่อมาพ่อมา ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผีผีผีผี เฮ้ย พวกเอ็งตั้งสติก่อน ผีมันอยู่ไหนวะ
พวกมึงต้องตาย พวกมึงเอาลูกกู
ไป ไปหาพวกมึง
ครับผมไม่ได้เอามือมานะครับไม่เกี่ยวนะครับ

ช่ไหม ได้

เฮ้ย

ได้แล้ว ปะ มึง
ตาย
ว้าว โอ้ย

นี่ไม่ใช่ลูกกู

โอ้กลัวช่วยทำไม
มันต้องโดนสักขันเว้ย เฮ้ย
ออกให้รอวิ่งพัฒนา

ฮะ ฮะ ฮะ

มันนิ่งครับปู่ มันนิ่งครับ

เฮ้ยเฮ้ย

เนี่ยปู่ เออนี่พ่อหนู

ที่เองเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ผีมันเป็นคน

ใช่ มันเป็นลูกเพื่อนข้าเอง
ตั้งแต่ลูกมันหายไปก็กลายเป็นคนวิกลจริต
หนีออกจากโรงพยาบาลมาตามหาลูกมันตลอด

ลูก
Ya.
ห่วงเลยลูกเอ้ยลูกเองเนี่ย ไปสบายแล้ว

ลูกหนู
เฮ้ยนี่เราจะเลิกทำรายการผีจริงเหรอวะ

ก็เลิกดีวะ เหนื่อยแทบตายมีคนมาดูแค่สิบคน
ผู้ชายห้ากระเทยสองทอมสามอุ้ยทำไปทำไม

ตอนนี้กรวดน้ำให้น้องชมพูดีกว่า

ขอบคุณมากนะคะ

ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยบอกพ่อแม่หนูให้มารับร่างไปทำพิธี

ก็ขอให้น้องไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเนาะ

ไอ้สามตัวนั้นมันคุยกับใครวะ
เฮ้ย น่ารักว่ะ ถูกใจป๋องเว้ย
ขอบคุณมากนะคะ จ้ะ ไปก่อนเนาะ

มันไปกันหมดแล้วทางสะดวก ตาเราเลยเว้ย

พูดจาก็ฉะฉานเนอะเสียงดังแบบนี้แสดงว่าปากต้องตรงกับใจแน่ๆเลย
ก็ได้ยินนี่จ๊ะ พึ่งพึ่ง พึ่งจะพึ่ง ฮะ
ไหนอะคะ ไม่เห็นมีเลย

โอ้โหหลังมึงไงของกูไปแล้วกูไม่เอาแล้ว
ไอ้ฟางไอ้ฟางมึงรอกูด้วย

ถ้าไม่ได้ชื่อฟลอยก็หลบไป
ไอ้ฟอยเป็นคนเอาเดือยงูเหลือมกูไปแน่ๆ
ไม่ได้เอาไปแหละหลักฐานคาตาขนาดนี้ถ้ามึงไม่ได้เอาไปแล้วใครเอาไป

มีความสุขกับความรักหลอกๆอย่างนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย

ยังไม่ถึงคิวมึง มึงอย่าลอกดิ มึงอย่าลอก จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัวแต่เธอ
กลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยอะทำเป็นลีลาบอกแล้วที่ยังจะ
มันมีเมืองที่ว่า
มนต์นี้